เนี่ยค่ะคุณผู้ชมภรรยาของเขาเนี่ยโอ้โหช่วยกันเลี้ยงลูกคือต้องบอกว่าน้องทีน้องพีเนี่ยกลายเป็น
ขวัญใจพี่ป้านะชาวเน็ตไปเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม
จะไม่ให้เอ็นดูยังไงไหวล่ะคะเพราะว่าน่ารักน่าชังมากเนี่ย
คลิปนี้แย่งกันจุ๊บพ่อวันละสามสี่หนคุณผู้ชมค่ะ
ล่าสุดไปเที่ยวทะเลหัวหินเป็นไงรู้ไหมคะ
ร้องไห้ กลัวทะเล ลูก เออนี่โยเยโอ๊ยตายแล้วคุณแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ้าว ไม่ใช่ สนุกสนานเหรอ เออ
ว่าแล้วค่ะบันเทิงไทยรัฐก็เลยวีดีโอคอลไปพูดคุยกับครอบครัวเลยค่ะ
คุณผู้ชมอยากให้ดูสัมภาษณ์นี้มากเลยเอะอะมาเธอวิ่งวุ่นวาย
คือแบบเข้าใจเลยเนี่ย จริงคุณผู้ชมนะคะธรรมชาติของเด็กอะเนาะ
ซึ่งคุณแม่ออยเนี่ยค่ะบอกว่าโอ้โหปวดหัวเหลือเกินนะคะ
เรียกว่าพลีชีพดูแลลูกแฝดเลยล่ะค่ะส่วนอนาคตเนี่ยถ้าทั้งสองหน่อจะเข้าวงการเนี่ย
คุณพ่อคุณแม่ก็ไฟเขียวพร้อมสับสนเต็มที่แต่ตอนนี้เอาให้สัมภาษณ์ได้ก่อน
วิ่งหลบไปมาเนี่ยค่ะพี่บีมก็ฝากด้วยนะคะถ้าใครอยากติดตามค่ะ
ไปฟังเสียงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะวุ่นวายนิดนึงนะคะแต่ว่าน่ารักค่ะ
สวัสดีน้องพีค่ะ
ค่ะเป็นไงบ้างคะคือด้วยความที่น้องกำลังโตเนอะ

อบดูอยู่ ทีขี้กลัว พี่พี่ทีเขาก็จะขี้กลัว

เขาก็จะชอบธรรมชาติชอบเพลงเวลามีเพลงเปิดมาเขาก็จะเต้นอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนคนโตเนี่ยเขาก็จะเงียบแต่ว่าเขาจะชอบรถ

หวานอะ คือ ถ้าสมมติว่าเขาอารมณ์ดีนะ อ๋ อ

แล้วก็มากอดขาแล้วก็จุ๊บจุ๊บจุ๊บขา

พ่อเป็นคนโรแมนติกอยู่ดีก็จุ๊บเมียเหมือนกัน

ด้วยความยินดีนะคะพี่บีม